ข่าวแรกนะคะ จะเรียกว่าเคาะเคาะซ้ำกรรมซัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะสำหรับคุณนุกสุธิดานะคะ
เพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมจำได้ไหมบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านที่คุณนุ๊กเขาเปิดให้เช่าเนี่ย
บ้านสวยนี่ใช่ไหม บ้านหลังใหญ่ จำได้ไหมเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็นข่าวดังค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นนางโพสต์เองเลยนะคะเพราะว่ามีคนไปเช่าเป็นชาวจีน อ่า
ติดค่าเช่าห้าหมื่น โอ้เคลียร์ไปปุ๊บปั๊บมีคนมาเช่าใหม่โอ้โห
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นข่าวดังอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าตำรวจบุกไปเลย ฮะ
นี่บุกไปเลยบ้านหลังนี้คุณผู้ชมนะคะมันเป็นภาพข่าวคือปรากฏว่ามีคนมาเช่าต่อแล้ว
เขาเอาไปทำเป็นโรงงานโรงงานถุงมือมือสองอะ
ก็คือชุบจากสีขาวมาเป็นสีสีน้ำเงินสีฟ้านี่แหละ
ที่สำคัญนะคะเจ้าของบ้านก่อนอันนี้โดนรวบตึง
เพราะว่ามีเรื่องเสพติดอีกยาเสพติดในบ้านอีก บ้านคุณนุ๊ก
เพื่อไปทำสิ่งผิดกฎหมายนั่นเอง
ถูกต้องนะคะเมื่อวานนี้คุณนุ๊กไปเจอกันนะพร้อมสามคนนุ๊กบอกตกใจมาก
คือตอนแรกน่ะคือจะไปแจ้งความว่าเนี่ยเออ
เขาติดค้างมาเดือนหนึ่งเดือนธันวาคมค่าเช่าแปดหมื่น
ค่าน้ำค่าไฟอีกแปดหมื่นเป็นแสนหกไปที่สอนอเลยตำรวจบอกใจดี

นะคะซึ่งนางก็ไลฟ์สดเลยคุณผู้ชม
ไลฟ์สดเมื่อวานบอกดิฉันจะหน้ามืดนะ

คุณนุ๊กสุธิดานะครับ
ตรง นี้ มัน ไม่เคยมีเข้าใจไหม เพราะตอนนี้บ้าน คุณนุกแบบ มีปัญหาตรงนี้ ตรงนี้

คืออะไรอะ
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเขาขออายัดแล้วฝากฉันไว้ก่อน

ตายแล้วสภาพไม่เหลือเขาเดิมเลย

ด้านหลังที่เป็นเรือนคนใช้แล้วก็มีที่เป็นแบบที่เขาเอาไปทุบ

คือเมื่อวานติดต่อสัมภาษณ์แล้วนางบอกตาลอยอยู่

คือคุณนุ๊กสุธินาก็เปิดใจกับเราเมื่อเช้านี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
เปิดใจว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าช็อกมากจริงนะคะ
แล้วว่าคือตอนนี้ก็ต้องปรึกษาทนายแล้ว
เพราะว่ามันเป็นคดีแพ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องคู่กรณีเนี่ยค่ะก็เจอตัวแล้วนะคะอายุยี่สิบห้าเอง
คือตอนมาเช่าเนี่ยตอนแรกเนี่ยคือเขา

เป็นคุณแม่เขามาเช่าแล้วชื่อไม่ได้ชื่อนี้เป็นอีกชื่อนึง

เดือนขอโทษนะนำความหายนะมาให้บ้านเขาขนาดนี้เลยเหรอ

ไม่ใช่อะไรตอนแรกกะว่าจะทวงค่าเช่าไป
ไปมาเรื่องใหญ่เป็นเรื่องผิดกฎหมายอีก

คุณนุ๊กจะว่ายังไงสดร้อนไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
คือต้องคุยทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายของเตรียมทีมทนายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ตกใจไหมคะเพราะว่าหลังจากนั้นก็ทราบว่าเขาก็มีคดีอะไรเต็มไปหมดเลย
อืมก็ค่อนข้างจะจะงงเหมือนกันว่า
ทำไมมีคดีเยอะขนาดนี้แล้วยังใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติ
ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าทั้งหมดทั้งหลังจะต้องยังไง

ไม่ได้ค่ะถ้าเรื่องขายนี่คือตัดไปได้เลย
เพราะว่าพี่โป้ปะแปงเขาเขาพูดเสมอว่าห้ามเด็ดขาดอะไรอย่างนี้ค่ะห้ามขายเพราะว่าเขาเหมือนกับเขาโตขึ้นเขาจะกลับไปอยู่นะ
คือจะขายทิ้งก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นบ้านของลูกชายสองคนคือปีโป้กับปาแปงนะ
นุ๊กมันพูดไปน้ำตาจะไหลนะเพราะว่ามันขายไม่ได้คือนุ๊กจริงไม่อยากอยู่แล้วหลังเนี้ย
แต่ลูกบอกว่าผมมาเกิดที่บ้านหลังนี้เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวพี่โป้ปาแปงเดี๋ยวแม่ไม่มีเงินเดี๋ยวจะกลับมาแบบซื้อเออผูกพันไง
แต่คือจริงบ้านยังสวยอยู่นะแล้วก็ทำเลก็ดีด้วยเอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณนุ๊กคงต้องสกรีนหนักเลยสำหรับผู้เช่ารายต่อไป
จริงคุณผู้ชมนะแล้วก็รีโนเวทใหม่ทั้งทีเนี่ยโอ้โหหลายล้านแน่นอนโดน
สามหมื่นเธอ อุทาหรณ์ผู้ให้เช่าบ้านเหมือนกันนะคุณผู้ชม ค่ะก็ต้องเช็คประวัติดีๆเหมือนกันเนาะ ค่ะ โอ้ น่ากลัวมาก อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็น กำลังใจให้พี่นุกด้วย นะคะแล้ว